ผู้สาวขาเฟี้ยวยังต้องรอติดตามกันต่อไป
แต่สำหรับผู้สาวขาเลาะตอนนี้เนี่ย
ยอดวิวทะลุสองร้อยห้าสิบล้านวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โด่งดังถึงขนาดที่ว่าลูกพี่มะลิของเรา

ใช้เพลงนี้ในการกล่อมตัวเองนอนก็ทำได้
คุณแม่โบแวนด้าเขาก็เลยอัดคลิปมาฝากแฟนของพี่จ๋านะคะ
น่ารักขนาดไหนพาคุณผู้ชมไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
เออก็กดดันกันไปแบบหลับหูหลับตาก็กดดันกันลงไป
ก็ทำให้น้องมะลิเนี่ยหลับตาร้องเพลงได้นะคะคุณ

แล้วต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยน้องมะลิคลิปนี้ทะลุสองแสนวิวแล้วนะคะ

รักพี่ป้าน้าอาจากแฟนคลับของน้องลำไยหายทองคำมาต่อกันที่น้องมะลิกันต่อเลย
ก็มะลิเนี่ยนะทำได้ทุกอย่างเลยร้องเพลงก็ได้เดี๋ยวรอดูว่าอาจจะมีเต้นด้วย
ตอนนี้อยากเห็นน้องมะลิแสดงละคร
เดี๋ยวรอดูกันไปเพราะว่าตอนนี้ก็ยังเด็กอยู่อะนะ